สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สภาพอากาศที่ร้อนจัดมองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ย
มีฝนตกไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตรติดต่อกันยาวนาน สิบห้า วันค่ะ
ลักษณะเช่นนี้เราเรียกว่าฝนทิ้งช่วงนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งลักษณะฝนทิ้งช่วงเกิดจากร่องฝนของคุณผู้ชมที่มีกำลังอ่อนลง
เคลื่อนตัวไปยังภาคใต้ของจีนค่ะ
ส่วนมรสุมฝนประจำฤดูเนี่ยมีกำลังอ่อนลงเช่นกัน
ลักษณะแบบนี้ทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนลดน้อยลงค่ะ
ซึ่งฝนที่จะเข้ามาตกเนี่ยจะตกบริเวณฝั่งตะวันตกของแต่ละภาคค่ะ
ซึ่งสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงเนี่ยจะกินระยะเวลาราว สอง สัปดาห์ถึง สี่ สัปดาห์

ส่วนวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ไปชมนะคะภาพการดูพระอาทิตย์ขึ้นในวันคริสมายันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันคริสมายันเนี่ยถือว่าเป็นสัญญานะคะ

ในขณะที่ซีโลกใต้เนี่ยก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ